ช่วงนี้มีเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงกับนักการเมืองด้วยใช่ไหม
คือถ้าใครจำได้หรือว่าไม่รู้จักเนี่ย

ซึ่งตอนนี้ก็คือเป็นว่าที่สอสอของพักอนาคตใหม่

แล้วก็เหมือนว่าระยะหลังเนี่ยอาจจะมีปัญหาพูดคุยกันไม่เข้าใจ

ทีนี้คุณตายกับคุณทิมเนี่ยเขามีการตกลงเรื่องของการเลี้ยงดูลูกกันนะคะ
ก็นัดกันว่าเดี๋ยวจะไปเจอกันเพราะคุณทิมต้องเอาลูกมาส่งให้คุณตาย
ปรากฏว่าไม่มาตามนัด
คุณตายก็เป็นห่วงก็เป็นห่วงกังวลก็กังวลสุดท้ายตัดสินใจไปแจ้งความนะคะ
เพราะว่าติดต่อทั้งสามีติดต่อพี่เลี่ยงทนายความติดต่อใครไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียวค่ะ
ก็ดารานักแสดงนี่แหละค่ะเดินทางมาลงบันทึกประจำวันที่โรงพักปทุมวัน
โดยเธอเล่าว่าคุณตายกับคุณทิมหรือว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ย
กันอยู่ก็จริงแต่ว่ายังไม่ได้หย่ากันตามกฎหมายนะคะ
คือมีปัญหากันแหละในครอบครัวค่ะก็เลยตัดสินใจแยกกันอยู่
แล้วก็อยู่ระหว่างการพูดคุยเรื่องการดูแลลูก
ทีนี้เบื้องต้นตกลงกันเอาไว้ว่าจะมีการผลัดกันเลี้ยงลูกคนละห้าวัน
ซึ่งเมื่อวานนี้คือถึงเวลาที่เป็นคิวของเธอที่ต้องดูแลลูกอะค่ะ
ทีนี้พอถึงเวลานัดหมายไม่เจอตัวคุณทิมไม่ได้มาลูกก็ไม่มา
ก็พยายามโทรศัพท์ติดต่อติดต่อทั้งคุณทิมติดต่อพี่เลี้ยง
ติดต่อคนขับรถติดต่อทนายความคือติดต่อทุกคนที่นึกได้ค่ะ
ทุกคนปิดเครื่องหมดเลยติดต่ออะไรไม่ได้เลยค่ะ
เธอก็รอจนห้างปิดเลยนะจากหนึ่งทุ่ม รอจนห้างปิด
แล้วก็เลยตัดสินใจมาโรงพักลงบันทึกประจำวันนี่แหละ
เพราะว่าหนึ่งมันผิดสัญญาค่ะตกลงกันแล้วว่าจะเอาลูกมาให้ก็ไม่มา
และสองที่มาแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เพราะว่าเป็นห่วงด้วย
เป็นห่วงสามีเป็นห่วงลูกด้วยเพราะว่าติดต่อไม่ได้เลย
ก็กลัวว่าจะมีเหตุอะไรไม่ดีเกิดขึ้นหรือเปล่า
เพราะช่วงนี้การเมืองมันก็ร้อนแรงอยู่ด้วย
บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยมีปัญหากันแหละเรื่องของครอบครัวนะคะ
แต่ก็ยังไม่เคยถึงขั้นติดต่อกันไม่ได้แบบนี้ก็เดี๋ยวอาจจะ
ถ้าเจอตัวอาจจะต้องมีการพูดคุยกันให้ชัดเจนกันอีกทีหนึ่งด้วย

คุณทิมพิธาริมเจริญรัฐเนี่ยนะคะเขาเป็นนักธุรกิจพันล้าน
จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยฮาวาด

แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นว่าที่สอสอในการเลือกตั้งครั้งนี้
เขาอยู่ลำดับที่สี่ในบัญชีรายชื่อของพรรคอนาคตใหม่ค่ะ คุณทิมเนี่ยยัง
หลานของนายพดุงลิ้มเจริญรัตน์อดีตเลขานุการของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ หลายๆคนก็น่าจะได้เห็นคุณทิมทั้งบนเวทีของพรรคอนาคตใหม่แล้วก็ก่อนหน้านี้เขาไปพูดหลายที่เหมือนกันนะ

ก็เป็นที่รู้จักกันประมาณนึงแหละในแวดวงธุรกิจ
ทีนี้หลังจากเกิดเรื่องราวนี้ขึ้น

คือมีการโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมนะคะ
ชี้แจงบอกว่าเขาปลอดภัยดี

อยากจะให้เรื่องนี้เป็นเรื่องภายในครอบครัว
ที่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งสาร
เพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อลูก

อาจจะเป็นการแสดงความคิดเห็นต่อว่า

แต่ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยคุณทิมบอกว่าขอให้เป็นเรื่องในครอบครัว
แล้วก็ใครโพสต์อะไรไว้ขอให้ลบทิ้งนะคะ